ประสบกรณิกรชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลก
ต่างก็ยังคงหลั่งไหลไปร่วมน้อมถวายบังคม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศอย่างไม่ขาดสายค่ะ
เช่นเดียวกับประมุขของประเทศต่างที่จนถึงวันนี้
รวมแล้วมีอย่างน้อย สิบห้า พระองค์นะคะ
ที่ได้ส่งพระราชสารแสดงความเสียพระทัย
ต่อการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศค่ะ
เมื่อวานนี้สมเด็จพระราชาธิบดีซันมาน
บินอับเดลอาซิสอันซาอุดแห่งซาอุดีอาระเบีย
และเจ้าชายโมฮาเมดบินนายเยฟ
บินอับดุลอาซิสอัลซาอุดได้มีพระราชสารมายังสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
แสดงความเสียพระทัยต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ส่วนสำนักข่าวเบอร์นามาของมาเลเซียรายงานว่า
สมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านตวนกูอับดุลฮาลิมมูอัสซัมชาแห่งมาเลเซีย
และสมเด็จพระราชินีประมัยสุรี อากงตวนกูฮัชยะฮามินะ
ทรงส่งพระราชสารแสดงความเสียพระทัยเช่นเดียวกัน

ขณะที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นบรรยากาศของปวงชนชาวไทยที่อาศัยอยู่ในกรุงวอชิงตันดีซีของสหรัฐอเมริกา
และชาวต่างชาติหลายร้อยคนที่ร่วมจุดเทียนและร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
น้อมถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ด้านหน้าสถานเอกอัครราชทูตไทย ที่ตั้งอยู่บนถนนวิสคอนซินในเขตจอร์จทาวน์
เมื่อเวลา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ขออภัยค่ะ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นาฬิกาของวันที่วันศุกร์ที่ผ่านมาตามเวลาในท้องถิ่น
เพื่อเป็นการถวายความอาลัยและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ส่วน เฟซบุ๊กแฟนเพจของสถานเอกอัครราชทูตไทย ประจำกรุงวอชิงตันดีซี
ยังได้มีการเผยแพร่ภาพของนายโจเซฟ มิลาโน กงสุลกิตติมศักดิ์ของไทยที่นครบอสตัน
กับนายเจฟบุช อดีตผู้ว่าการรัฐฟลอริดา และเป็นน้องชายของอดีตประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุช
ส่วนที่ประเทศฮังการีก็มีคนไทยจำนวนนับร้อยคน
ร่วมกันจุดเทียนตั้งสมาธิเพื่อถวายบังคม
และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
เช่นเดียวกับประชาชนคนไทยที่อาศัยอยู่ในนครเพิร์ธของออสเตรเลีย
ได้ไปร่วมลงนามถวายอาลัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
ในสมุดลงนาม ซึ่งทางสถานกงสุลกิติมศักดิ์ไทยณนครเพิร์ธ
ได้จัดนำมาวางไว้ท่ามกลางบรรยากาศโศกเศร้าและอาลัย
ต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ส่วนทางด้านสถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงบรัสเซลของเบลเยียม
และลงนามน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยมีนายปิยภักดิ์
ศรีเจริญอุปทูตนำข้าราชการไทยและครอบครัว
ลงนามในสมุดถวายอาลัยและมีประชาชนคนไทยและครอบครัว
ที่อาศัยอยู่ในเบลเยี่ยม รวมทั้งประเทศลักเซมเบิร์กมาร่วมเป็นจำนวนมาก
หลายคนหลั่งน้ำตาด้วยความโศกเศร้าอาดูรกับการสูญเสียพ่อของคนไทยทั้งชาติ
นอกจากนี้บริเวณด้านหน้าอาคารสถานทูต
ยังมีการจัดเต็นต์แสดงนิทัศกาลพระราชกรณียกิจ
และทีวีถ่ายทอดพระราชพิธีพระบรมศพจากเมืองไทยให้ประชาชนได้รับชม
มีประชาชนทั้งชาวไทย ชาวลาว เวียดนาม จีน กัมพูชา เบลเยียม และลักเซมเบิร์ก
ร่วมกันสวดมนต์บำเพ็ญถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
พร้อมกับร่วมลงนามในสมุดถวายความอาลัยด้วย